เดี๋ยวอ่านสรุปไลน์ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ
แต่เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของสัตว์
เราก็มาต่อที่เรื่องของแมงกีซอน

เทน้ำลงไปในพื้นที่นานะครับ

แต่ตอนนี้เทคโนโลยีใหม่ที่เขาเอามาใช้กัน

โหลดเสียงแมงกระชอน
เอามาล่อแมงกระชอนด้วยกัน

เพราะแมงกระชอนส่วนใหญ่เขาจะออกมาเล่นไฟกลางคืน
โดยเฉพาะในช่วงเวลาผสมพันธุ์
ดังนั้นถ้าเราเอาเสียงแมงกระชอนมาล่อ
ในช่วงเวลาใกล้เคียงกันแบบนั้น
แมงกระชองเขาจะออกมาแบบนี้เห็นไหมนะฮะ

นี่เป็นกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่บ้านธนงชัยหมู่๕
ตำบลเมืองทีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ทั้งใช้ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มของทุกวันนะ
ชาวบ้านจะนำรถกระบะพร้อมเครื่องขยายเสียงมาเลย

ว่าคำว่าใช้เปิดผ่านมือถือ
นึกว่าเปิดแค่แบบเอาไปใกล้
เอามือถือไปจ่อในรูต่าง

เอาเครื่องขยายเสียงประจำหมู่บ้านมาเลย

นะฮะเอามาจอดไว้บนถนนลูกรังตามท้องทุ่งนาแล้วครับ
จากนั้นก็เปิดเสียงเรียนแบบเสียงแมงกระชอน
เพื่อล่อให้มันบินมาตกลงบริเวณนี้นะครับ
ชาวบ้านกว่าสิบคนทั้งเด็กสนุกสนานใหญ่เลยนะเด็กนะ
หนุ่มคนสาวผู้สูงอายุก็จะพากันใช้ไฟฉายส่องจับแมงกระชอนใส่ถังที่เตรียมไว้
แล้วก็บรรยากาศก็อย่างที่บอกไปโอ้โหต่างคนต่างสนุกสนานกันนะครับ
ส่วนการขายขายเนี่ยเอาไปขายปลีกหน้าไร่กิโลกรัมละ สิบห้าถึงสิบแปด บาท นะฮะ ครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ได้ไปขายนะ
อันนั้นอีกข่าวหนึ่งผมเอาอีกข่าวมารวมกัน อ่านสองข่าวรวมกันนะฮะ อ๋อไปขาย
เขาบอกการเปิดเสียงเรียนแบบแมงกระชอนเป็นการนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์
ซึ่งวิธีการเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากมากนักเพียงแต่เกษตรกรพี่น้องของเราเนี่ย
ดาวน์โหลดไฟล์เสียงแมงกระชอน ครับ ใช้คำว่าไม่ยุ่งยากนัก เออ
แต่ในความรู้สึกดิฉันถ้าคนไม่แบบชอบเทคโนโลยีได้ดาวน์โหลดตั้งแต่แบบคำว่าดาวน์โหลดนี่ก็ยุ่งยากแล้วนะ
แต่เขาบอกไม่ยุ่งยากใช่ไหม ดาวน์โหลดแล้วก็นำมาเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือครับ
เก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละง่ายที่สุดเพราะว่าโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยมันต่ออินเทอร์เน็ตได้อยู่แล้วไงคะ
และหลังจากนั้นเชื่อมต่อเข้ากับเครื่องขยายเสียงผ่านบลูทูธ
อันนี้ง่ายแล้วก็กระจายเสียงผ่านลำโพงไปเลย
แค่นี้แมงกระชอนก็จะบินออกมาเปิดเสียงไป เขาก็จะบินออกมา พอบินออกมาแล้วเขาร่วงลงมาบริเวณแหล่งต้นเสียง
ชาวบ้านง่ายเลยค่ะทีนี้จับแมงกระชอนได้อย่างสบายสบาย อยากรู้เหมือนกันเสียงเป็นยังไง
เนี่ยเสียงเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ เออเนี่ยเสียง
นี่ไม่ใช่เสียงแมงกระชอนแท้นะแต่เป็นเสียงที่เปิดผ่านเครื่องขยายเสียง
ล่อเขาออกมาง่ายนะ เสียงนี้นี่เอง
ในแต่ละวันชาวบ้านแต่ละคนสามารถจับแมงกระชอนได้เยอะเหมือนกันนะ
คนละ สาม กิโลกรัม สาม กิโลกรัมที่บอกว่าเยอะเพราะตัวแมงกะชอนเขานิดเดียวนะคะ
แล้วเอามารวมกันสามกิโลกรัมนี่เยอะมากนะคะได้แล้วเอาไปทำอะไร
ไปประกอบอาหารในครัวเรือนประหยัดค่ากับข้าวได้นะเอาไปคั่วเกลือเนอะ

ถ้าเหลือก็เอาไปแบ่งขายช่วยให้มีรายได้เสริมอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับโดยคุณพี่สมัครพ่อกล้าหนึ่งในกลุ่มชาวบ้านที่จับแมงกระชอน
เล่าให้ฟังว่าแมงกระชอนที่จับมาได้เนี่ย
หากนำไปขายราคาจะอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท
ซึ่งหากขายทั้งหมดก็จะมีรายได้อย่างต่ำในวันละสามร้อยบาท
ถ้าหากนำไปปรุงอาหารก็สามารถทำได้หลากหลายเมนูนะ
ใครที่ชอบมันหน่อยนะก็ต้องเอาไปทอด
ใครที่ชอบเค็มหน่อยก็ไปคั่วใส่เกลือนะฮะ
หรือเอาไปตำทำน้ำพริกและแกงขี้เหล็กใส่แมงกระชอน
เขาบอกก็อร่อยดีนะฮะรสชาติอร่อยไม่แพ้เมนูอื่น

ดิฉันนึกถึงแมงกระชอนทอดเลยนะแล้วก็ฉีดซอสนะ
นี่เขามีนะฟรี ฟรี โรยพริกไทยนะ
ลายไหลเลยครับคุณพูดฟังอันนี้ด้วย

อย่างนั้นเลยเหรออย่างนี้เลยเหรอ
เขามีหลายเวอร์ชันให้ดาวนโหลดกันฟรี